ช่วงนี้ก็จะมาดูกันเรื่องของสภาพอากาศนะฮะ

อากาศแปรปรวนและอากาศแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่

บอกว่าเตรียมตัวไปเที่ยวแล้วอากาศหนาวแบบนี้
อีกหนึ่งจุดที่ได้รับความสนใจแน่นอนเลย
เขาใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานะคะแต่ทีนี้
เวลาเราไปเที่ยวเขาใหญ่ก็จะมักจะมีข่าวว่า
มีคนไปเจอช้างป่าออกมาหากินตามท้องถนนต่าง
และบางทีก็อาจจะมีอาการที่ไปพบเขา

ทางเจ้าหน้าที่ก็ออกเตือนนะคะบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ
อยากจะให้บรรดานักท่องเที่ยวต่างตั้งสติในการที่จะไปเจอเขา
เพราะว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะเขาก็มีโอกาสที่จะออกมาเจอ
และล่าสุดก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนี่เป็นลักษณะที่เขาเดินตรงเข้ามาที่รถ
แล้วก็ใช้งวงพาดและมาถูกกระจกรถนักท่องเที่ยวเนี่ยพังไปสองคันด้วยกัน
แต่ว่าไม่ได้เป็นความเสียหายร้ายแรงนะคะก็คือเขาเอางวงมาพาดเฉยเนี่ยนะคะ
นี่คือภาพช้างป่าเพศผู้อายุประมาณยี่สิบปีนะคะ
เขาเดินอยู่ริมถนนภายในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันนี้เองแล้วรถก็ติดแบบนี้เลย
เพราะว่าบางคนที่กลับรถไปเลยเพราะว่ากลัวนะคะ
โดยในภาพจะเห็นเจ้าหน้าที่อุทยานได้เข้ามาควบคุมช้างเหมือนกัน
เพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว

เจ้าหน้าที่แจ้งว่ามีรถนักท่องเที่ยวสองคันเนี่ย

ขณะที่ช้างเดินผ่านมาใกล้รถ
ทำให้บรรดาคนที่จะตามมาที่ด้านหลังเนี่ย
มาออกันเพราะว่าไม่กล้าผ่านไปเพราะเจ้าหน้าที่แจ้งมาก่อน
แจ้งมาก่อนว่ามีรถสองคันได้รับความเสียหายและมีช้างป่าอยู่ที่ด้านหน้า
ให้ระมัดระวังเขาแจ้งเตือนไว้แบบนี้นะคะ
ทีนี้ถ้าใครที่เตรียมตัวจะไปเที่ยวช่วงนี้
บางทีอาจจะไปมีโอกาสนะคะไปเจอเขาเดินอยู่ตามท้องถนนแบบนี้ค่ะ
นายคันชิตศรีนพวรรณหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ได้บอกเล่าถึงพฤติกรรมให้ฟังบอกว่า

จากคลิปเนี่ยนายคันชิตบอกว่า
ที่ปรากฏออกมาไม่น่าจะเป็นการทำร้าย
หรือสร้างอันตรายใดให้กับคน
เป็นเพียงการดมกลิ่นและสัมผัสถึงวัตถุเท่านั้น
แต่ทีนี้ไปทำให้กระจกรถพังนะคะ
เขาก็บอกว่าถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ปกติ
อยากจะฝากเตือนนักท่องเที่ยวเวลาเจอช้าง
อย่างแรกเลยตั้งสติก่อนนะคะ
แล้วก็ให้สังเกตว่าหูกางหางชี้หรือเปล่า
ที่ให้สังเกตหูกลางหางชี้เพราะว่า

แต่ถ้าหางเขาสะบัดปกติหูสะบัดปกติ
แล้วก็ใช้งวงเกี่ยวใบไม้กินตามข้างถนน

ถ้าไม่มีนะคะไม่มีอาการหูกลางหางชี้
ชะลอรถดูจังหวะดีแล้วก็ขับผ่านเขาไปเลย
อย่าจอดรอให้ช้างเดินมาหา
หรือถ้าไม่กล้าไปก็ให้กลับรถหรือว่าถอยออกไปเลยนะคะ
ควรหยุดรถให้ห่างจากช้างอย่างน้อย สามสิบ เมตร
อย่าบีบแตรช้างไม่เข้าใจนะคะ
การบีบแตรเป็นสัญลักษณ์ของมนุษย์นะคะ
ช้างเป็นช้างป่าไม่เข้าใจตรงนี้นะคะ
ท่านอาจจะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาบันทึกภาพ
ถ้าเป็นภาพนิ่งบางทีแฟลชมันเป็นออโต้

นอกจากนี้ถ้าขับรถยนต์อยู่
ให้ติดเครื่องเอาไว้อย่าดับเครื่อง

ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราจะได้หนีได้ทัน

ห้ามจอดรถแล้วก็ลงมาถ่ายรูปในระยะใกล้เป็นอันขาด
เพราะว่าจะเป็นอันตรายอย่างมากนะคะ

เพื่อความปลอดภัยในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวปลายฝนต้นหนาวค่ะ
ก่อนขึ้นอุทยานก็ไปขอข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ก็ได้
เขามีจุดอยู่ก็จะได้รู้ว่าจะทำยังไง
เพราะเราไม่มีทางรู้หรอกว่าเมื่อไหร่เราจะเจอช้าง
หรือจะบังเอิญเจอช้างเขาเมื่อไหร่นะฮะ
ดังนั้นคิดไว้เสมอเวลาไปเที่ยวเขาใหญ่
พื้นที่ป่าแห่งนี้คือพื้นที่ของช้าง

แม้จะเป็นถนนที่รถวิ่งแต่ถนนก็เป็นของช้าง
นี่คือสิ่งสำคัญมากผมเคยเจอครั้งหนึ่ง

ค่ะส่วนที่สิบเอ็ดนี้เดี๋ยวจะเจอหรือเปล่าเดี๋ยวดู
ถามเจ้าหน้าที่ให้ดีเรื่องของข้อปฏิบัติตนนะครับ